ประเด็นมันมีอยู่แค่นี้จริงเหรอคะกับข่าวนี้ค่ะ
คือแค่ปลดป้ายไวนิลถึงขั้นวางหมัดวางมวยกันเลย
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพระพรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วป้ายที่ดึงน่ะเป็นป้ายไวนิวงานวันเด็กของหมู่ที่หนึ่ง
ตรงนี้เป็นถนนทางเข้าโรงพยาบาลพระพรมค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลท้ายสำเภาเจ้าของพื้นที่เนี่ยเป็นคนเอาป้ายไวนิลอันนี้ไปติดไว้
หลังจากนั้นพอนายกอบตดึงป้ายออกอุ้ยมีปากเสียงกันค่ะทะเลาะกันค่ะปัดมือถือ เถียงกัน
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมตอนปล่อยคลิปเกี่ยวกับปืนปืนปืนเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเอ๊ะขอดูหน่อยได้ไหมนี่อะไรเอาป้ายให้คุณผู้ชมดูค่ะ
นายกคมกริจคลิ้งเชื้อนะคะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เมื่อกี้ที่เอาป้ายให้ดูเนี่ย ตรงที่วงวงเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ ข้อความในป้ายเนี่ยเป็นมันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองไหมนะ
เพราะว่าตรงที่วงแล้วเราเบลอภาพให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้ขอดูภาพอีกทีนึงนะคะอันนี้ค่ะ
คือเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง แล้วมันจะเกี่ยวกับป้ายงานวันเด็กยังไงอะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปถามนายกอบตก่อนค่ะท่านบอกแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
เพราะว่าเขากำลังเตรียมพื้นที่จัดงานวันเด็กไงซึ่งในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
คือทุกคนจะมาร่วมงานแล้วก็แจกของให้เด็กของกินต้องมีแต่ทีนี้ก็ต้องขออนุญาตจากทางอบตก่อนนะ
เพราะต้องตรวจไงว่าไม่ใช่จะเอาอะไรมาแจกเด็กก็ได้อาหารนั้นมันบูดมันเน่ามันเสียไหมมันโอเคหรือเปล่า
ซึ่งอะอันนี้ต้องขออนุญาตนะส่วนไวนิลเนี่ยอบต.ก็เป็นคนทำให้จะระบุชื่ออาหารระบุผู้สนับสนุน
แต่กรณีนี้ที่เขียนเอาไว้เนี่ยค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งจริงเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วด้วยตั้งแต่เล็กแล้วอยู่ดีไม่ขออนุญาต
ทำป้ายมาติดเองไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำป้ายมาติดเองแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
เลยขออนุญาตเอาลงแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านก็ท้าถ้าอยากให้เอาลงก็ไปปลดเอง
แล้วก็มีเลขานายกอบตเนี่ยได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นไปลงบันทึกประจำวันเอา
แล้วนะคะซึ่งทางนายกอบตบอกว่า
ถ้าเกิดผมไม่ปลดป้ายไวนิวของผู้ใหญ่นะ
มันเป็นภาพแล้วมีข้อความที่แฝงการเลือกตั้งไง
ถ้าเกิดผมไม่ปลดเนี่ยแปลว่าผู้สมัครคนอื่น

เนี่ยป้ายนี้มันเหมือนกับเป็นการโปรโมท

เตรียมตัวไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่
ก็อย่าลืมนะเหมือนฝากตัวฝากใจอะไรแบบนี้เหรอฮะ
ก็คุณคิงคิดดูสิมีรูปมีชื่อนามสกุล
แล้ววงเล็บเลยว่าว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน
หมู่หนึ่งตำบลท้ายสำเภา
ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นไงคะ
เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยนะคะลองฟังทางฝั่งนายกอบตค่ะ
เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในขณะนั้น
ก็แจ้งบอกว่ามีการเอาป้าย
ซึ่งเป็นป้ายไม่เหมาะสม
คือเป็นป้ายหาเสียง ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่ง
ผมก็บอกว่าก็ลงมาดูลงมาดูความเรียบร้อย
ก็บอกผู้ใหญ่บ้านว่าให้ปลดป้ายนั้นออกนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นงานวันเด็ก
มันไม่ใช่สถานที่ที่มาหาเสียงในการหาเสียงเลือกตั้ง
แต่ท่าน ก็ไม่ปลดออกบอกว่าถ้าจะปลดให้นายกปลดเอง
นี่ไงเลยถามว่าเอ๊ะจากการปลดป้าย
มันจะนำมาสู่การทะเลาะกันแบบนี้ใช่ไหม

เนื้อหาข้อความในป้ายเนี่ยมันก็คือการขอเชิญผู้ปกครอง
พาลูกหลานมาทานข้าวกันแล้วก็มีคำขวัญวันเด็ก
แต่ทีนี้ไอ้ที่เป็นประเด็นน่าจะอยู่ตรงที่วงกลมนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ฟังทางฝั่งนายกอบตแล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าไทยรัฐทันข่าวของเราต้องเสนอให้รอบด้านนะคะ
ฝั่งผู้ใหญ่บ้านคู่กรณีเนี่ยก็คือผู้ใหญ่อมรสุวรรณพงศ์
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเนี่ยจริงปลายปีนี้ผู้ใหญ่ท่านจะเกษียณแล้วนะคะ
ถามผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่บอกว่า คิดว่าทางฝั่งนั้นน่ะฝั่งนายกอบต.
จะเข้าใจว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ยไปเป็นคู่แข่งลงชิงตำแหน่งสมัยหน้าหรือเปล่า
จริงไม่ใช่ ผมเนี่ยแค่จะต้องการเอาป้ายไปติดเลี้ยงอาหาร
แค่นั้นเองผมไม่ได้มีเจตนาอื่นผมไม่ได้อยากจะแฝงเปิดตัวหาเสียง
แต่ว่าทำไมนายกอบตมาถึงปั๊บมาปลดป้ายเลยแล้วก็มาแย่งมือถืออีก
ไม่มั่นใจว่าผมมาต่อยไปโดนนายกอบตแบบฝั่งนั้นเขากล่าวหาผมหรือเปล่า
แต่ผมเนี่ยก็มีคลิปมีคลิปหลักฐานด้วย

นี่จริงเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปฐมนะ
แต่ตอนนี้ไม่เอาละไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว
แล้วหลังจากนี้จะให้ชาวบ้านเป็นคนตัดสิน

เพราะว่าฝั่งผู้ใหญ่บอกว่าไม่เป็นเพื่อนต่อไปแล้ว
แต่ฝั่งนายกอบตบอกว่าหลังจากนี้จะคุยกันได้ตามปกติ
มันจะคุยกันได้จริงไหมฟังผู้ใหญ่ค่ะ
คนที่อยู่ในป้ายน่ะที่ผมเขียนเข้าไปน่ะเขาคิดว่าคนนี้จะลงสมัครแข่งกับเขาสมัยหน้า แต่มันเป็นอะไร
เขาเบียกเรียกว่าคุณไม่เกี่ยวอะไรกับเขาใช่ไหมมันต้องเปิดโอกาส ประชาธิปไตยใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณมาห่วงห่วงก้างว่ากูต้องอยู่ เป็นนายกอยู่คนเดียวมันไม่ใช่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปฐม
ขาดสบั้นเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่
แล้วมันมีเรื่องของการปลดป้ายแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ